อากาศการคัดเลือกทหารกองเกินก็คือ หนึ่งถึงสิบสอง เมษายน
เมื่อวานนี้วันแรกสีสันจริงมีทุกปีนะคะ

ใช่อย่างที่สะแก้วเขาก็มีสาวประเภทสอง
ที่มาร่วมจับใบดำมาร่วมคัดเลือกด้วย
ก็สร้างความฮือฮาแล้ว ก็สร้างสีสันนะ เขาบอกว่า

เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งที่ก็คือที่สุราธานี
มีหลวงพี่มาลุ้นใบดำใบแดงค่ะ
แล้วก็เมื่อจับได้ใบดำออกอาการยังไง

พี่ทหารเองก็แหมจะให้หลวงพี่เขาลุ้นจริงๆ
ก็ตื่นเต้น คนดูก็ส่งเสียงฮือฮานะคะเออครับ
หลายคนเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็ลุ้นไปพร้อมกับหลวงพี่ค่ะ
ทีนี้เมื่อคณะกรรมการตรวจเลือกทหารกองเกินประกาศเป็นใบดำเนี่ย ครับ

ใช่ค่ะก็นี่เป็นบรรยากาศการจับใบดำใบแดง
ของกองพันธหารปืนใหญ่ที่ ห้า จังหวัดสุราษฎร์ธานี
กองเชียร์ก็ลุ้นกันใจหายเลย
ดูพาดหัวของเราสุราธานีพระรอดและนโยม

ค่ะ ไปดูบรรยากาศกันต่อเลยที่ยะลากันบ้างนะคะ
ค่ะที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเบตงค่ะ
ชายไทยที่ถึงเกณฑ์คัดเลือกก็พร้อมใจเข้ารายงานตัวกันคึกคักทีเดียว
ญาติมิตรให้กำลังใจล้นหลามเช่นเดียวกัน
แล้วก็รอลุ้นผลการจับใบดำใบแดงสนุกสนานค่ะ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะคะ
ส่วนในพื้นที่เขตอำเภอเบตงต้องการชายไทยเข้ารับราชการทหาร หกสิบเอ็ด คน
จากผู้เข้ารับการตรวจเลือกทั้งหมดนะคะ
หนึ่ง สี่ร้อยเอ็ดคน
ไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะครับ
ภายในหอประชุมอำเภอดอยสะเก็ดมีชายไทยที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีไปรายงานตัว
ต่อคณะกรรมการการคัดเลือกทหารบกจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน
โดยทางกองทัพต้องการเพียง สามสิบห้า คนเท่านั้นนะครับ
ที่เชียงใหม่มีสาวประเภทสองหลายคนที่มารายงานตัว
แล้วก็แน่นอนครับก็ถือว่าเป็นสีสันอย่างมาก
ให้กับการคัดเลือกทหารกองเกิน

ใช่ดูสวยมากเหมือนผู้หญิง สวย

จากเชียงใหม่ใช่ไหมคะดิฉันมีส่งเข้าประกวดนะ

พาไปดูบรรยากาศค่ะคึกคักไม่แพ้กัน
ไฮไลท์ของการจับใบดำใบแดงวันเมื่อวานนี้เนี่ย
ก็คือเดี๋ยวให้ดูชมหน้าคุณผู้ชม
สวยไหม นี่ เนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ไฮไลท์คือ ชุดแดงนี่แหละคะ
นายกรวิทย์รักษาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
อันนี้เนี่ยเป็นนุ่มสวยของอำเภอโคกสูงค่ะ
ทีนี้หนุ่มหลายคนที่เขามารอคัดเลือกทหารก็คือฮานะ
แล้วก็หลังจากทราบว่านายกรวิทย์มาขอผ่อนผันเนี่ยหนุ่ม

โดยเธอบอกว่าต้องทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร

ก็เลยไม่พร้อมที่จะคัดเลือกทหารนะคะ
สำหรับจังหวัดสะแก้วเนี่ยมีเขตปกครอง เก้า อำเภอ
ต้องการทหารเกณฑ์เข้าสู่กองทัพทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คนค่ะ นะครับ
ในส่วนของทหารเขาเปิดเผยออกมาแบบนี้นะ
ประธานกรรมการตรวจเลือกของแต่ละหน่วยแต่ละจุด
เขาบอกว่า บุคคลที่อยู่ในภาวะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด
หากเข้ามานะครับก็อาจจะทำให้กองร้อยเนี่ยโอ้โหฮือฮากันแน่ๆนะ

จะต้องตรวจสอบในเรื่องสภาพกายผิดเพศหรือไม่
จะต้องให้คณะกรรมการตรวจสอบในเรื่องนี้
ไม่ใช่ว่าจะเป็นชายหรือจะแต่งหน้าทาปากเข้ามาคัดเลือก
คิดว่าจะต้องได้รับการยกเว้นซะทุกคน
ไม่ใช่นะครับบอกว่าทางฐานต้องตรวจสอบในหลายขั้นตอน
การตรวจเลือกก็เรียกว่าต้องดูด้วย
เพราะบางคนเขาแปลงเพศแล้ว

บางคนก็อาจจะแปลงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ก็ต้องตรวจสอบทั้งสภาพร่างกายและก็สภาพจิตใจด้วยนะครับ
คือญาติญาติเขาก็บอกว่าสนับสนุนให้ลูกหลานไปเป็นทหาร
เพราะว่าหนึ่งคือพอเป็นข้าราชการได้เงินเดือนหมื่นกว่าบาท
แล้วก็ได้ฝึกชายชาติทหารให้มีความเป็นชายชาตรีด้วย
น่าภูมิใจนะนี่ญาติผมน้องชายผมเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินเข้าไปรายงานตัวด้วยตัวเอง
ธรรมดาบางคนอาจจะเกรงกลัวนะครับ
เขาบอกไป ถ้า ได้เป็นก็จะเป็นมี หลายคน
มีหลายคนที่ตั้งใจอยากจะเป็นอาชีพเป็นทหารเลยนะคะ
ได้รับใช้ชาติได้ตอบแทนสังคมประเทศชาติเนอะ